คุณผู้ชมครับเมื่อเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ชนบุรีนะฮะ
รถยนต์คันหนึ่งมากันสี่คนพ่อแม่แล้วก็ลูกสองคน
เป็นลูกสาวยังเล็กอยู่เลยนะฮะสี่ขวบกับแปดเดือน
ตกร่องกลางถนนแล้วก็ชนกับท่อระบายน้ำนะฮะ
ไฟเนี่ยลุกท่วมเลยค่ะพ่อเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุ
คารถเลยที่ไฟลุกหมดเลยเนี่ยนะฮะแม่กับลูกสองคน
คนก็ไปช่วยออกมาได้ บาดเจ็บสาหัส ใช่ค่ะ
แต่ล่าสุดวันนี้เสียชีวิตอีกสองที่เกิดเหตุอยู่ตรงหน้าสถานีตำรวจ
ภูทรห้วยใหญ่ตะบนห้วยใหญ่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ตอนเกิดเหตุทั้งตำรวจทั้งพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์
เขาก็ไปช่วยกัน ช่วยกันดับไฟเพราะว่าไฟกำลังลุกนะ
อ่าแล้วก็เปิดประตูรถฝั่งคนขับ อ่าพบว่าอ่าคนขับ
เสียชีวิตแล้วแล้วมีคนอยู่ในรถนะครับ
ก็ไปช่วยกันมีเด็กสองคนนะครับช่วยกันออกมา
แล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงนะครับก็ดึงกันออกมานะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ ต้องระดมฉีดน้ำดับเพลิงอยู่สามสิบนาทีนะครับ
คนขับถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาที่นั่งคนขับ
ผู้บาดเจ็บสามคนบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะจากเหตุการณ์นี้เนี่ยชื่นชมพลเมืองดี
ที่เข้าไปช่วยเอาไว้ได้เราก็ตามความคืบหน้าว่าอาการผู้บาดเจ็บที่เหลือเนี่ยเป็นยังไง
ตัวแม่กับลูกอีกสองคนนะคะสี่ขวบคนนึงแปดเดือนคนนึงลูกสาว
ทางตำรวจบอกกับเราแบบนี้นะคะร้อยตำรวจเอกสุพชาติวสุสกุลเจริญ
พนักงานสอบสวนสพห้วยใหญ่ สรุปแล้วเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสามคนนะคะ
คือแม่กับลูกสาววัยแปดเดือนเนี่ยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะคือรอดแค่คนเดียวอะค่ะ
คือลูกสาวคนโตอายุแปดขวบตอนนี้ก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
คือพ่อก็เสียชีวิตคาที่แม่กับลูกคนเล็กไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ร้อยตำรวจเอกสุภาชาติบอกว่าคือวันเกิดเหตุเนี่ย
กำลังออกมาหน้าโรงพักพอดีได้ยินเสียงรถชนดังเลย
รีบวิ่งเข้าไปช่วยแล้วก็มีพลเมืองดีอีกหลายคน
คือจังหวะที่ไปช่วยเนี่ยเปิดรถไม่ได้นะคะ
คือเปิดรถยากมากนายจักรพันธ์ผูกดวงกับนายวรดรเจ๊มะ
เขาขับรถผ่านมาพอดีสองคนนี้เป็นพลเมืองดี ครับ
เห็นปุ๊บจอดรถลงไปช่วยเขาถอดเบาะรองศีรษะรถนะคะ
แล้วก็มางัดกระจกจนกระจกรถแตก อืม
ก็เลยปลดล็อกเปิดประตูได้เห็นแล้วว่าคนขับเสียชีวิต
แต่ได้ยินเสียงเด็กร้องก็เลยอ้อมไปเปิดประตูฝั่งซ้าย
เห็นเด็กสี่ขวบนั่งอยู่ก็รีบช่วยออกมา
แม่กับลูกสาวแปดเดือนอยู่เบาะหลังเหมือนกับแรงกระแทกตอนรถพุ่งลงไปเนี่ยค่ะ
ตัวแม่กับเด็กผู้หญิงแปดเดือนเนี่ยไปกองอยู่ที่พักเท้า
ตอนนั้นหมดสตินะคะคือแม่อุ้มเด็กอยู่เนี่ย
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
คือครอบครัวนี้เขากำลังเดินทางออกจากบังละมุงไปอำเภอบ้านฉาง
คาดว่าพ่อขับรถนะคะน่าจะหลับใน
ก็เลยขับรถไปตกร่องกลางถนนจนเกิดอุบัติเหตุนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ได้สอบถามไปยังญาติผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็ได้ฝากขอบคุณไปยังพลเมืองดีกับตำรวจ
แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาช่วยในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
แล้วก็ขอให้เหตุการณ์ในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ
ในการขับรถว่าอย่าประมาทนะฮะ

ก็เหลือน้องวัยสี่ขวบอีกคนนึงที่ต้องดูแลกันต่อไปนะ